เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกับเหตุการณ์ในหลายที่ที่ชาวบ้านเขาเจอกัน
ผู้ชายคนหนึ่งดื่มเหล้าแล้วก็ชอบโวยวายอารวาสเกะกะระรานชาวบ้าน
เจอแบบนี้มาสองปีกว่า ค่ะ
ทนไม่ไหวนะฮะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
แต่ชาวบ้านบอกเรื่องมันเงียบนะเรื่องมันเงียบนะครับ
ก็เลยต้องเอาคลิปเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
นี่ฮะหลายวันหลายเหตุการณ์ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
คนก่อเหตุนะครับมีกล้องวงจรปิดของชาวบ้านในพื้นที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
ไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะฮะแม่ของตัวเองก็ถูกทำร้ายนะฮะ
เวลาเมาเนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนอลวาดเป็นประจำนะครับ
สื่อมวลชนของเราที่จังหวัดพยาวนะฮะผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะฮะ
ได้รับแจ้งจากคุณสาวิตรีนะครับเป็นชาวบ้านบ้านบ้านโพ
หมู่สี่ตะมนต์คือเวียงอำเภอดอกคำใต้นะครับ
บอกว่าผู้ชายคนนี้เวลาเมาเหล้าเนี่ยชอบเอะอะโวยวายคลุมคลั่งทำลายข้าวของ
ระรานชาวบ้าน สองปีกว่าแล้วเคยทำหนังสือร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือไปหลายหน่วยงาน
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาแต่ไม่มีอะไรดีขึ้น
ก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนี่เห็นไหมฮะ
นี่กับหมานี่โอ้โหยังไม่เว้นนี่จะไปเอาเรื่องหมาอีกนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะครับได้เจอกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะครับ
หมู่สี่ตะบนคือเวียงคือผู้ช่วยมานพชัยชินนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ
แล้วไปที่บ้านของคนก่อเหตุนี่คือแม่ของเขานะครับ
คนก่อเหตุชื่อกฤษณัยนะ แม่บอกว่าปกติลูกชายไปทำงานเป็นช่างปูน
แล้วเวลากลับมาบ้านช่วงเย็นเนี่ยจะซื้อเหล้ามากิน
พอเมาเหล้าก็เอะอะโวยวายเมาแล้วลูกชายจะหูแว่ว ว่ามีคนจะมาทำร้าย
จากนั้นลูกชายจะทำลายข้าวของระรานคนในครอบครัวจนแม่ต้องหนีไปอยู่ที่อื่นนะ
พอแม่อยู่ด้วยไม่ได้ลูกชายก็ไปหาเรื่องชาวบ้าน ส่วนชาวบ้านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
บอกว่ากิจสนัยเนี่ยเคยถือมีดจะมาฟันถึงบ้านก็มีนะฮะต้องวิ่งหนีกันหลายครั้ง
บางทีเอาหนังสติ๊กมายิงใส่บ้านชาวบ้าน บางคนโดนเอามีดจี้ขู่ฆ่าก็มีตอนนี้หวาดกลัวกันทั้งหมู่บ้าน
มันก็ว่าไปนะ เจ้าหันเจ้าก็กลัววิ่งเข้ามาในบ้านก็ไปยืนฟันกอกล้วยตรงนั้นนะ
ไม่ได้เปิดประตูบ้านกันเลยนะคะเพราะว่าถ้าเปิดประตูบ้านเนี่ยยังไงก็คือเขาจะถือมีด
ด่าทอด้วยความหยาบคายแล้วพยายามแบบเหมือนหูแว่วอะค่ะว่าคนนั้นว่าให้คนนี้ว่าให้ก็จะเอามีด
ความจริงก็มาเตือนทุกวันนะฮะ ชาวบ้านร้องทุกวันก็มาเตือนอยู่ทุกวันแต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
เดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับตัวผู้ชายคนนี้ไปบำบัดนะฮะ
ค่ะเพราะว่าข่าวนี้ประเด็นสำคัญก็คือสองปีแล้วอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งอยู่แบบนี้
แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลายห น่วยงาน Satu YouTube
แต่ก็เนี่ยค่ะก็ยังไม่รู้จะจัดการปัญหายังไง

ได้แค่เตือนนะคะแล้วยังไงต่อ